อย่างเมื่อวานก็มีเหตุยิงนะคะสองศพที่เสียชีวิต
เราอยู่กับความเครียดแล้วก็คนที่อ่านข่าวก็เจอกับความเครียด
ต้องเป็นกรณีของพี่หนุ่มกัญชัยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เกิดอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ขณะอ่านข่าวทางไทยรัฐทีวีนะคะรายการข่าวใส่ไข่
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอาการล่าสุดดีขึ้นแล้วนะคะ
เมื่อวานเนี่ยจบรายการแล้วต้องรีบเดินทางไปหาหมอเลยนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
หลังจบรายการเราเนี่ยนะคะก็เป็นรายการข่าวใส่ไข่
หนุ่มกัญชัยรู้สึกว่ามีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสี่ห้าโมงเย็นของเมื่อวานแล้ว
แต่ว่าก็ยังมาทำรายการนี้นะคะในช่วงหกโมงเย็น
ระหว่างจัดรายการเนี่ยมีอาการหัวใจเต้นเร็วผิดปกติอีก
คือเต้นเร็วจนคุณหนุ่มบอกว่า
ตนเองไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้
เพราะรู้เลยว่าเสียงจะสั่นแล้วก็มีอาการเหนื่อย
ตอนนั้นเนี่ยไม่อยากให้คนดูรู้ก็เลยเขียนกระดาษ
ใช้วิธีเขียนกระดาษไปบอกคุณมดดำว่ารู้สึกไม่สบาย
เราไปดูหน้าจอช่วงนั้นกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

อยากพยายามจะเล่านะแต่มันจะรู้สึกเหนื่อยหน่อย

ผมหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆผมผม

กี้พอมานั่งรายการตอนแรกก็อาการมันกำเริบขึ้นมา
ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวคุณแม่ไปหาหมอเลย ครับผม เดี๋ยวให้นางไปหาหมอแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับถูกคำถามเกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นที่ เป็นเหตุการณ์ยิงสอง ลิสานะฮะล่าสุดผู้บริหารแบรนด์ดังอย่

แต่สปีริตสูงพี่หนุ่มก็จัดรายการต่อแต่ตอบตรงว่าแบบตอบไม่ได้เพราะตอนนี้ใจมันสั่นมาก
ต้องไปต่อจนจบนะคะแต่ก็คือแบบส่งสัญญาณให้คุณมดดำเนี่ยช่วยช่วยไปต่อทีนะคะ
พอจบรายการปุ๊บก็รีบไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปรับการรักษาแล้วก็รอดูอาการนะคะ
คุณหมอให้ยาพอเห็นว่าปลอดภัยก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
ตอนนี้พี่หนุ่มก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ
อาการที่ว่านี้นะคะเรามาทำความรู้จักกันหน่อย
แพทย์สุพนัทแก้วกำเนิดได้อธิบายบอกว่าอาการแบบนี้สามารถแบ่งออกเป็นสองอย่างค่ะ
ก็คือหนึ่งหัวใจมันเต้นช้าเต้นช้าทำให้สูบฉีดเลือดได้น้อยลงนะคะ
สมองไตตับขาดเลือดจนทำงานไม่ได้อีกแบบหนึ่งก็คือหัวใจเต้นเร็ว
เร็วก็จะเกิดริ่มเลือดเพราะเลือดเนี่ยไหลวนไปอุดตันปอดนะคะ
แล้วก็เสี่ยงน้ำท่วมปอดอุดสมองสำหรับคุณหนุ่มเนี่ย
เป็นคนที่เสพข่าวหรือว่าทำข่าวที่มีความเครียดเยอะ
ก็อาจจะส่งผลต่ออาการนี้นะคะ
เบื้องต้นที่เราจะสามารถสังเกตได้ว่าเราเข้าข่ายอาการนี้หรือเปล่า
ก็คือเราจะรู้สึกใจสั่นหายใจไม่ทั่วท้องมีอาการวูบเวียนหัวคล้ายจะเป็นลม
ถ้ามีแบบนี้นะต้องเตรียมต้องแบบประถมพยาบาลเบื้องต้นเลย
ก็คือดมยาดมดมยาดมให้รู้สึกผ่อนคลาย
เสร็จแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการแบบนี้
มีอันตรายมากจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
พี่หนุ่มก็ปลอดภัยแล้วตอนนี้นะคะคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
แล้วก็พักผ่อนสักระยะหนึ่งช่วงนี้ก็อาจจะงดจัดรายการข่าวใส่ไข่ไปสักระยะหนึ่งก่อนค่ะ
วันนี้เราได้พูดคุยกับคุณหนุ่มด้วยค่ะ
มันเหมือนเหมือนมันอึกอึกอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนมันอึกคือ
คืออาการแบบนี้พี่พี่เคยเป็นไอ้อึกอึกเนี่ยเคยเป็นแล้ว
แต่หัวใจเต้นเร็วแบบนั้นไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เป็นไม่เคยเป็น
พี่เองก็ประเมินอาการตัวเองพี่ก็โทรคุยกับคุณหมอ
คุณหมอก็บอกว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย
ก็ถ้าคุณหนุ่มจะไปทำงานก็ไปทำงานได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย

ขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับขอบคุณทุกๆคน
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ทุกคนแบบตกใจอะไรอย่างนี้
ไม่มีเจตนาจะให้ทุกคนตกใจเลยจริงๆ ค่ะทุกคนก็ห่วงใยคุณหนุ่มกรรชัย นะคะก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาจัดรายการข่าวใส่ไข่ได้เร็วๆนะคะถ้าวันนี้ข่าวใส่ไข่ก็จะมีคุณมดดำนะคะน้องรถเมย์แล้วก็คุณผัดไทยนะคะรายการ ก็ต่อจากเรานี่แหละ ชมกัน ได้ค่ะ อ่า อืม ครับอืม ครับเปิดไทยรัฐทีวียาวๆไปนะ